มีคนไปพบศพผู้หญิงอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นศึกษานิเทศจังหวัดระยอง
ไปพบในบ่อน้ำเก่าแล้วก็มีเชือกไนลอนพันอยู่ที่คอ
ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าเป็นการถูกฆาตกรรม
ก็ต้องมีการสอบส่วนเรื่องของปมการเสียชีวิตกันก่อนนะครับ
ตำรวจสพเมืองระยองรับแจ้งว่ามีการไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่ง
ตอนไปเจอเนี่ยคุณผู้ชมสวมชุดข้าราชการศรีกากีอยู่นะ
โอ้โหแต่คอสิคะคุณมีเชือกรัดเนี่ย
ถูกต้องแล้วก็ไปจมอยู่ในบ่อน้ำ
บ่อน้ำเป็นบ่อลูกรังเก่าขนาดใหญ่หลังหมู่บ้าน
ในพื้นที่หมู่สองตำบลทัพมาอำเภอเมืองที่มรยอง
ก็ต้องนำเรือเข้าไปตรวจสอบจุดที่พบศพแล้วก็ลากกลับเข้าฝั่ง
คือจุดที่พบศพเนี่ยมันอยู่ติดกับฝั่งที่เป็นหน้าผาสูงสักยี่สิบเมตรครับ
ทราบชื่อผู้ตายคือนางมัชชากุนาคำอายุห้าสิบเอ็ดปี
ตำแหน่งเป็นศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ
สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง
ศพนะคว่ำหน้าอยู่ในน้ำลอยอืดขึ้นมาแล้ว
ลำคอเนี่ยมีเชือกไนลอนยาวสักสี่เมตรมัดเอาไว้
ตามร่างกายไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้าย
แต่ว่าที่ต้นแขนขวามีรอยครูดนิดหนึ่ง
สินในตัวก็คือมีแหวนทองสร้อยคอมือสร้อยคอทองคำพระเลี่ยมทองอยู่ครบเลย
เหตุการณ์ตอนไปเจอศพนั้นก็ บ่ายของวันที่ยี่สิบสามกันยายนก็คือเมื่อวานนะฮะ
ลูกชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าปกติแล้วทุกวันก่อนจะออกจากบ้านไปทำงาน
คุณแม่ก็จะมาบอกเสมอปิดแอร์ด้วยนะปิดนั่นปิดนี่ด้วยนะ
ก็จะมีการคุยกันก่อนออกจากบ้านแต่ว่าเช้าวันที่เกิดเหตุตื่นมาไม่เจอแม่แล้ว
คิดว่าแม่ไปออกกำลังกายหรือเปล่ารู้สึกผิดปกติเพราะว่าแม่หายไปนานเหลือเกิน
รถก็จอดอยู่ก็เลยติดต่อไปยังเพื่อนของคุณแม่ที่ทำงานที่สำนักงาน
แล้วก็ช่วยกันออกตามหาจนกระทั่งไปเจอแต่ว่ากลายเป็นศพซะแล้วนะครับ
ทั้งนี้ยืนยันว่าแม่ไม่มีความเครียดไม่มีปัญหาโรคประจำตัวหรือความขัดแย้งกับใคร
มีแค่เป็นห่วงลูกที่ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าเท่านั้นเอง
ปกติก็คือเขาจะต้องตื่นมาปิดแอร์ให้ที่บ้านตื่นมาบอกว่าเขาจะไปทำงานแล้วอะไร
แต่ว่าวันนี้คือเขาไม่ได้เข้ามาบอก
ก่อนหน้านี้แม่เขามีความเครียดอะไรบ้าง
เขาก็กังวลเรื่องผมนั่นแหละครับเพราะว่าผมเป็น
โรคส่วนตัวด้วยครับเพราะว่าแบบผมเป็นช่วงตอน

ทีนี้หัวหน้างานและเพื่อนร่วมงานของผู้เสียชีวิตนะออกมาตามหาอยู่
แล้วพอไปเจอเป็นศพโอ้โหทุกคนนะโศกเศร้าหมดเลยอะ
บางคนร้องไห้ร้องห่มด้วยความเสียใจแล้วก็บอกว่า
จริงแล้วผู้เสียชีวิตเป็นคนขยันทำงานมากและมีความรับผิดชอบสูง
ไม่มีปัญหาความขัดแย้งกับใครเป็นที่รักของเพื่อนของน้องที่ร่วมงานกัน
แล้วก็ไม่คิดว่าไม่น่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
เรื่องต้นตำรวจส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
โดยตั้งประเด็นการเสียชีวิตหลายประเด็นทั้งเรื่องของฆ่าตัวตาย
เป็นเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าเป็นการฆาตกรรมแต่ก็ให้น้ำหนักไปที่ เรื่องของฆาตกรรมกับฆ่าตัวตายมากกว่า
เพราะว่ามีเชือกรัดคอด้วยนะครับซึ่งจะมีการตรวจสอบหาหลักฐานทั้งที่บ้านที่จุดเกิดเหตุ
พยานแวดล้อมเพื่อสรุปสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปนะครับ